นาวสอนศิลป์กับหนุ่มกวินบินได้ของเรา
หลังจากที่หลายคนเห็นโมเมนต์หวานที่เป็นหลักฐานมัดตัวของทั้งคู่

ค่ะทั้งแฟนบอลทั้งแฟนละครลุ้นกันตัวโก่งแล้วว่า
คู่นี้เนี่ยความสัมพันธ์เขาจะมีโอกาสที่จะพัฒนาไปได้มากกว่านี้หรือเปล่า
งานนี้เรามีคำตอบจากปากของสาวมะนาวสอนสินมาฝากกันด้วย

ทำเอาแฟนคลับต่างลุ้นใจจดใจจ่อ
ว่าสถานะความสัมพันธ์ของนักแสดงสาวมะนาวสอนศิลป์
กับผู้รักษาประตูทีมชาติไทยตองกวิน
จะมีโอกาสพัฒนามากกว่าคนรู้จักหรือเปล่า
เพราะเห็นสาวมะนาวแอบไปส่งกำลังใจเชียร์ติดขอบสนาม

เจ้าตัวกลับตอบแบบกั๊กว่าเป็นแค่พี่น้องกันเท่านั้น
เพราะอยากให้ฝ่ายชายโฟกัสกับเรื่องฟุตบอลมากกว่า

และชมว่าคู่ของเธอวางตัวดีและเหมาะสม
ส่วนเรื่องข่าวของนักแสดงสาวรุ่นพี่เมพิชชนาธิ์

เจ้าตัวขอไม่ยุ่งเพราะเป็นเรื่องส่วนตัวของทั้งสองคน
แต่ก็ขอให้กำลังใจกับความรักของทั้งคู่ค่ะ
เราเองเนี่ยเหมือนเราชื่นชอบฟุตบอลอยู่แล้วอะไร
เราไปเชียร์ทีมชาติไทยจริงนะวันนั้นอะไรอย่างนี้
คือก็อยากบอกว่าเหมือนทุกคนเป็นกำลังใจ

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตองทราบล่วงหน้าไหมว่าเราไปด้วย เอ่อ

แต่ช็อตที่มันฮือฮาก็ต้องเป็นช็อตที่ถูกจับภาพขึ้น

ก็เวลาคนที่โดนจับ ในภาพแล้วแบบเฟรมกว้างๆอะไรอย่างเงี้ย

ตัวฝ่ายชายก็เขินด้วยเหมือนกัน

ก็เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ไปไปดีกว่าไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ก็เรียกเป็นก็พี่อะไรอย่างนี้ค่ะ

มีคนที่คอยปรึกษาหลายเรื่องอะไรอย่างนี้
สามารถคุยกันแล้วเข้ากันได้อะไรอย่างนี้

อะไร ถามถึงเรื่องเมย์กับเจบ้างค่ะ

ด้วยทั้งคู่เขารู้จักกันอยู่แล้ว

เหมือนเราเองก็คอยให้กำลังใจพี่เขา

จะเอาผิดคนที่ปล่อยข่าวว่าเธอเป็นภรรยาน้อย

เผยว่าตอนนี้เห็นข่าวเงียบไปแล้ว
ก็เลยไม่ได้เดินหน้าเรื่องแจ้งความต่อ
แต่เก็บหลักฐานทุกอย่างไว้หมดแล้ว

ก็พร้อมแจ้งความทันทีค่ะ